ตามหาผู้หญิงชาวรัสเซียครับ ซึ่งก็ให้รางวัลใครที่แจ้งเบาะแสเนี่ย
คิดเป็นเงินไทยเนี่ยสามแสนเลยนะฮะเพราะว่าเธอหายตัวปริศนา
เข้าสู่วันที่สามแล้วครับผู้หญิงคนนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพชัดๆอีกครั้ง
ใครเจอเบาะแสแจ้งได้เลยโรงพักในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
อายุ ห้าสิบสาม ปีครับ คุณอิเลนา รัสเซนโก เป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซีย
หายตัวปริศนา คือก่อนหน้านี้มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
จับภาพของผู้สูญหายคนนี้ครับ คือเธอเดินออกจากที่พักโรงแรม
ภาพที่เห็นหน้าจอนี้คุณผู้ชมครับแปดโมงสิบนาทียี่สิบตุลาคมครับ
สวมใส่ชุดว่ายน้ำแบบวันพีชนะฮะแขนยาวแล้วนอกจากนี้ท่อนล่างก็จะคลุมด้วยเหมือนกับเป็นผ้า
เอามาพันตัวเอาไว้ลายขาวดำแบบที่เห็นเลยรูปนี้เลยครับคุณผู้ชมเนี่ย
โมงสิบเอ็ดนาทีเธอเดินจากโรงแรมข้ามถนนไปที่บริเวณหน้าชายหาด
คุณผู้ชมดูภาพนี้นะฮะ นี่นะหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเธอมีอาการเหมือนกับหลงลืมเหม่อลอยครับ
เข้าพักโรงแรมเมื่อ สิบหก ตุลาแล้ว ยี่สิบ ตุลาหายออกไปจากที่พักเข้าวันที่ สาม แล้ว
โมงสี่สิบวงจรปิดเห็นเป็นเงาดำๆผู้หญิงยืนถ่ายรูปใต้ต้นไม้ริมชายหาด
นี่ครับอะแล้วเสื้อที่เธอใส่คล้ายๆกันเลยนะกับตอนที่เดินออกจากโรงแรมขึ้นภาพเทียบได้เลยฮะ
ยืนโพสท่ายืดแขนอยู่แบบนี้ อะและนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะภาพเหล่านี้ครับคุณผู้ชมเป็นข้อมูลหลักฐานที่สำคัญ
การค้นหาก่อนหน้านี้เน้นทางบกและทางน้ำล่าสุดเพิ่มทางอากาศด้วยครับ
รัศมีอีก สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร ตีออกไปจากชายฝั่ง แล้วทางอากาศเอาฮอครับ

แต่ความยากความยากคือวันนี้ก็ยังมีคลื่นลมที่แรงครับคุณมิ้วคุณผู้ชม
ภาคใต้ตอนนี้คลื่นลมกระหน่ำมากนะฮะ อันตราย ค่ะ
ในขณะที่นายก องค์การบริหารส่วนตำบลสาคูบอกว่า
พื้นที่หาดในทอนเนี่ยยังไม่เคยมีเหตุอาชญากรรมที่เกิดกับนักท่องเที่ยวนะ
แต่ถ้าสมมุติย้ำถ้าสมมุติว่าเธอจมน้ำสามวันเนี่ย
น่าจะพบเจอแล้ว นี่นะฮะลองฟังเพิ่มเติมนะครับ
ใช้เรือทั้งหมดสามลำนะครับขับเป็นหน้ากระดานระยะห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ที่สายตามองเห็นนะครับแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยก่อนจะเที่ยงเนี่ย
ก็เอาเรือเนี่ยออกไปห่างจากฝั่งไปอีกสักประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตร
ที่เราคิดว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนจมน้ำเนี่ยอาจจะหลุดออกไปข้างนอกนะครับ

ในเรื่องของโทรศัพท์พาสปอร์ตอะไรต่างเนี่ยก็ยังอยู่บน
โรงแรมครับ ค่ะแล้วมีรายงานเพิ่มเติมไหมคะว่ามีรถแปลกหน้าหรือมีใครต้องสงสัย
ไม่มีครับแล้วเหตุแบบนี้ที่นี่ไม่เคยเกิดครับ
ในลักษณะนี้ในการที่ว่ามีการฉุดกระชากหรืออะไรไม่ไม่เคยมีเลยครับ
นี่เป็นข้อมูลจากทางด้านนายกอบตสาคูแล้วก็หัวหน้าแผนกปฏิบัติการทางน้ำ
จากมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตนะฮะ พนักงานโรงแรมที่หญิงสาวชาวรัสเซียไปพัก
ยืนยันว่าเห็นเธอเดินขึ้นมาจากหาดคลุมผ้าเช็ดตัวโรงแรมจำได้เพราะเขาทำงานที่โรงแรมไง
แล้วก็ไปยืนกอดอกอยู่ริมถนนก้มหน้าเหมือนกับมีอาการเหม่อลอย
อันนี้เป็นข้อมูลจากพนักงานโรงแรมนะครับ ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนอะก็เห็นอีกทีก็อ้าวหายไปแล้ว
เย็นที่ผ่านมาครับผู้ว่าภูเก็ตพร้อมกับรองผู้การภาคแปดนะฮะทางฝั่งตำรวจและผู้ว่า
เรียกประชุมตามความคืบหน้า ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งเลย
เขาตั้งข้อสังเกตว่าลักพาตัวหรือเปล่า โดนลักพาตัวไปหรือไม่ อืม
เขาถึงให้เงินฮะ ให้เงินถ้าหากใครเจอเบาะแสเนี่ย
เอาตัวเลขเงินมาล่อเลยว่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือกว่า สามแสน บาทเพื่อแลกกับการเจอตัวเพื่อนและหวังว่าเพื่อนจะปลอดภัย
แล้วก็อย่างที่บอกครับ อุปสรรคสำคัญคือคลื่นลมที่แรงทำให้การค้นหานั้นไม่ง่ายเลย
แต่ขอให้ภารกิจสำเร็จ เพื่อนสาวชาวรัสเซียครับ
ที่เดินทางมากับผู้สูญหาย ก็มีการประสานอยากให้ตำรวจเร่งตามหา
ในพวกมุมซอกหินต่างๆด้วยทางการก็ชี้แจงว่าหาแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับคุณผู้ชม
ประสานทั้งกองทัพเรือเฮลิคอปเตอร์ตระเวนค้นหาเพิ่มเติม
ตอนนี้จากสองทางเป็นสามทางทางบกทางอากาศและทางน้ำฮะ
ขอให้เจอตัวโดยเร็วครับ นะคะตามความคืบหน้านะคะ